เรื่องของผู้ชายพิการที่เขาหลงป่าห้าวันที่จังหวัดเลยกันก่อน

กลายเป็นว่าสุดท้ายไปเจอกลายเป็นศพนะคะ
อยู่ที่ริมผาร่องน้ำ
เพราะว่าก่อนหน้านี้คือมีคนได้กลิ่นเหม็นโชยออกมา
เมื่อวานที่บอกว่าเดี๋ยววันนี้จะไปตามกลิ่นใช่ไหม
ใช่คือตอนแรกยังมีความหวัง
แต่พอเริ่มได้กลิ่นเหม็นโชยออกมาก็เริ่มเอกใจ
ก็จะพยายามตามกลิ่นไปว่าตกลงแล้วเสียชีวิตหรือยัง

นี่นะคะในเพียงชัชวานอายุหกสิบสี่ปีค่ะ
เป็นผู้พิการแล้วก็ป่วยทางประสาทนะคะ
หูหนวกพูดไม่ชัดสุนัขสองตัวก็ไปด้วย
ไปหาของป่าในอุทยานแห่งชาตินายูงน้ำสมอำเภอปากชม
ก็เป็นป่าแบบสมบูรณ์อยู่ท้ายหมู่บ้าน
หายไปห้าวัน สุดท้ายสุนัขสองตัววิ่งกลับมาที่บ้าน
ก็คือเจ้าแดงกับเจ้าหมูหันเป็นแม่ลูกกัน
แต่ในเพียงไม่ได้กลับมาด้วยไงครับ
สุนัขวิ่งออกมาแค่สองตัวก็เลยสงสัยว่าคงจะหลงป่า

นี่ฮะไอ้สองตัวนี้มันออกมาก่อนนะครับ
คำถามก็คือว่าถ้ามันออกมาก่อนเนี่ย

ใช่ไหมเกิดอะไรขึ้นกับในเพียง
ซึ่งมันก็ไม่สามารถที่จะนำเข้าไปต่อ
หรือว่าสื่อสารอะไรได้ว่าตกลงเกิดอะไรขึ้นกับในเพียงที่ไปด้วยกันนะครับ
ป่าที่ในเพียงเดินเท้าเข้าไปแล้วก็หลงนานห้าวัน
เป็นป่าฝนในเขตพื้นที่อุทยานนายูงนะครับ
รอยต่อระหว่างอำเภอปากชมจังหวัดเลย
กับอำเภอน้ำสมจังหวัดอุดรธานีนะฮะ
คาดว่าในเพียงเนี่ยเดินเข้าไปในเขตภูเขาแก้ว
ในพื้นที่หมู่ห้าตะบนเชียงกลมอำเภอปากชม

ซึ่งจากบ้านในเพียงเนี่ย
จะเดินเข้าไปอีกสักประมาณห้าถึงหกกิโลเมตร
คาดว่าจะห่างเข้าไปแบบนี้นะฮะ
แต่ว่าเป็นป่านะห้าหกกิโลเมตรที่เป็นป่า
การค้นหาในเพียงที่หลงป่าวันนี้วันที่ห้านะครับ
แล้วก็อุทยานแห่งชาตินายุงน้ำสม
มีทหารพรานด้วยมีชาวบ้านอีกกว่าสองร้อยคน
ได้ประชุมกันในการที่จะวางแผนในการค้นหานะครับ
ก็ใช้ที่ประชุมที่วัดท่าสำรานนะครับ
แล้วก็รถกระบะขับเคลื่อนสี่ล้อเข้าไปในป่า
ก็เข้าไปในจุดที่เป็นระยะทางห้ากิโลเมตร
จากนั้นได้รวมกำลังกันอีกครั้ง
แปลงปลูกป่าห้วยนาแล้วแบ่งกำลังเป็นห้าชุด
เพื่อเดินเข้าป่าไปบริเวณลำห้วยขุนห้วยนา

เป็นจุดที่เจ้าหน้าที่อุทยานได้กลิ่นเหม็นเน่าเมื่อวานนี้
บอกว่ามีกลิ่นเหม็นเน่าคล้ายซากศพ
แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์อ่า
วันนี้ตั้งใจอยู่แล้วว่าจะไปพิสูจน์ให้ได้ว่า
ตกลงแล้วจะเป็นอะไรนะครับ

ชุดค้นหานำทูบยี่สิบดอกมาจุดทำพิธีขอเจ้าป่าเจ้าเขานะครับ
แล้วทั้งหมดนะครับรวมถึงทีมข่าวของเราด้วยก็ไปร่วมค้นหาด้วยกันนะครับ
คือพื้นที่มันก็เต็มไปด้วยความยากลำบากนะฮะ

ต้นไม้ต้นเล็กต้นใหญ่ต้นย่าขึ้นปกคลุมเต็มไปหมด
ตลอดเวลาการค้นหาชาวบ้านตะโกนเรียกหาในเพียงให้ออกมานะครับ
เขาแยกออกเป็นหลายชุดนะก็แจ้งกันมาว่า เจอในเพียงแล้ว ค่ะ
แต่พบในสภาพเป็นศพ อยู่ที่บริเวณลำห้วยขุนห้วยนาในสภาพนอนคว่ำหน้าขึ้นอืด
คือมีหนอนไต่แล้วอะ แล้วก็มีมีดพระวางอยู่ที่ปลายเท้า นี่ฮะ
ก็ตรงตามจุดที่เขาบอกว่าได้กลิ่นเหม็นเน่าเข้ามาเมื่อวานนี้เลยนะฮะ

หลังจากนั้นก็เป็นเรื่องของการนำศพของนายเพียงออกมาจากพื้นที่ป่าแล้ว
สมพรคงทนเป็นหนึ่งในทีมค้นหาแล้วก็เป็นคนพบศพคนแรกบอกว่า
เขาเนี่ยมีศักดิ์เป็นน้องเขยของนายเพียง
หลังจากรู้ข่าวว่าในเพียงหลงป่าก็มาช่วยค้นหานะก็หาหลายวันแต่ยังไม่เจอ
มารู้ว่ามีคนได้กลิ่นเหม็นเน่าที่บริเวณลำห้วย
วันนี้ก็เลยมาร่วมอีกนะครับไปค้นหากับเจ้าหน้าที่อีก
ก่อนจะเข้าไปค้นหาได้อธิษฐานบอกกับในเพียงว่า
เขามาหาแล้วนะขอให้เจอด้วย
พอเดินไปถึงบริเวณลำห้วยก็เจอศพในเพียงเลย
นอนคว่ำหน้าอยู่ในลำห้วยนะฮะก็คือลักษณะเสียชีวิตแล้ว
ซึ่งเขาก็เสียใจไม่คิดว่าพี่เขยจะมาเสียชีวิตแบบนี้
ทั้งที่อดีตก็เคยเป็นพรานป่ามาก่อน
คาดว่าในเพียงกับสุนัขสองตัวที่เข้าป่ามาด้วยกันเนี่ย
น่าจะอ่อนล้าแล้วบวกกับแถวนั้นไม่มีน้ำไม่มียากิน
เนื่องจากเขามีโรคประจำตัวนะเป็นลักษณะจิตเพศมีอาการทางจิต
คงอ่อนแรงเมื่อยล้าสุดท้ายเป็นลม
แล้วก็ถลายตกไปในร่องน้ำซึ่งสูงห้าเมตร
อาจจะบาดเจ็บสาหัส หรือว่าอาจจะเสียชีวิตทันทีเนี่ย
อันนี้ยังไม่แน่ใจแต่ถ้าเจ็บหนักก็คงจะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะครับ
คาดว่าจะเสียชีวิตในช่วงหนึ่งถึงสองวันแรกที่หลงป่าเข้ามานั่นแหละ
เนื่องจากจากสภาพศพในการชนะสูตรเบื้องต้นเนี่ย
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วสามถึงห้าวัน
ส่วนสุนัขสองตัวตอนนั้นพอเห็นเจ้าของ ตกลงไปในร่องน้ำข้างล่างเนี่ย
มันก็คงจะหาทางกลับบ้านกัน
เพราะมันก็กระโดดลงไปไม่ได้อะไรอย่างนี้นะครับ
พอมาถึงบ้านแล้วมันก็คงจะพยายามสื่อสารอะไรด้วยแหละฮะ
แต่ทีนี้มันก็สื่อสารลำบากนะสุนัขมันก็ไม่รู้จะส่งสัญญาณยังไงว่า
เนี่ยมันเกิดเหตุแบบนี้เกิดขึ้นในป่า ก่อนที่จะเข้าไปค้นหาเราคิดว่า เขายังมีชีวิตอยู่ไหมครับ ก็ ไม่คิดแล้วครับเพราะมันหลายวันแล้วครับ ตั้งแต่วันที่สิบหก ทำไมพี่ถึงคิดว่า เพราะว่าเขาไปมีโรคประจำตัว
อยู่ไม่ครับข้าวไม่ได้กินถ้ากินแต่น้ำอย่างเงี้ยนะครับ มีฝงมีฝันไหมก่อนที่มามามาค้นหาเนี่ย ไม่ไม่ฝันครับเมื่อวานนี้ก็ก็ตั้งใจหาเต็มที่แล้วก็วันเมื่อคืนก็ไม่ฝัน
แต่ก็มั่นใจที่ว่าหัวหน้าพิทักษ์ป่าพูดเมื่อวานนี้แหละครับ
บอกว่าไปว่าได้กลิ่นเราก็มั่นใจครับ
เดินไปตรงที่จุดที่ที่นั่นเลยนะครับ
มีเพื่อนของนายเพียงที่มาร่วมค้นหาด้วยนะครับ
ชื่อว่าในทัศน์โคตรมหานะครับบอกว่า
เหตุที่ทำให้ในเพียงหลงป่าคาดว่าในเพียงอาจจะไปเดินข้ามเครือสาวหลง
แถวนี้เขาเรียกเครือสาวหลง บางที่เรียกก็เครือเถาหลงเนี่ย
ชาวบ้านบางคนก็เรียกผมนางไม้
ทำให้ไม่สามารถออกมาจากป่าได้แล้วก็เสียชีวิตในที่สุดนะครับ
ในทัศน์บอกว่าจากประสบการณ์ก็เคยเป็นพรานป่านะแล้ว
เคยหลงป่าแถวเนี้ยมาสองครั้ง ตอนนั้นเดินเข้าไปตัดหน่อไม้ในป่าแล้วฝนตกต้องหาที่หลบฝน
อยู่ดีหัวสมองเขาก็หยุดชะงักไปเลยจำทิศทางออกจากป่าไม่ได้
จนต้องตั้งสตินึกคิดอยู่นานแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเปิดทางให้ออกจากป่า
ก็ทำให้สามารถจำทิศทางออกจากป่าได้เขาเชื่อว่าที่เขาหลงป่าก็เนื่องจากไปเดินข้ามเครือสาวหลงนะฮะ
แล้วก็ถูกผีนางไม้มาปิดตาทั้งสองข้างเอาไว้ จนจำทางออกจากป่าหาทางกลับบ้านไม่ได้
ผมถูกสองครั้งแล้วครับผมเข็ดแล้วผมเจอแล้วไม่ให้คนอื่นพูดข้ามผมได้ผมเจอมากับตัวแล้ว
เพราะอะไรครับที่เราบอกว่าเราเจอเราเจออะไรครับพ่อ
เอามันเจอแบบเราเดินไปดีเราจำทิศทางได้ตลอด แต่พอ จะกลับ มันไม่รู้คิดไม่ออกเลยว่า มันอยู่ที่ไหนอยู่ยังไงจะไปที่ไหน
ที่ไปข้ามอะไรพ่อบอกโอ้เคลียร์เขาหลง ข้ามเคลียร์เขาหลงแต่มันมีจริง
ไม่รู้ว่าเคลียร์อะไรตัวเคลียร์อะไรข้ามไปในป่าครับ
นางบุญสารชัชวานลูกสาวของในเพียงที่เสียชีวิตบอกว่าตอนแรกที่พ่อหลงป่าคิดว่าน่าจะยังมีชีวิตอยู่นะครับ
แต่พอผ่านไปหลายวันก็ทำใจนะครับว่าพ่ออาจจะเสียชีวิตในป่าแล้ว
ถึงแม้พ่อจะเคยเป็นอดีตพรานป่ามาก่อนแต่ตอนนี้พ่อร่างกายไม่แข็งแรงต้องกินยาทางจิตเพศนะครับ
แล้วก็ไปหาหมอเพื่อเอายามากินทุกเดือน ที่ผ่านมาบอกพ่อแล้วว่าห้ามเข้าป่าอีกพ่อก็รับปาก
แต่อยู่ดีวันนั้นพ่อก็เข้าไปในป่า แล้วก็หลงป่าจนเสียชีวิต
เมื่อคืนเนี่ยนางบุญศาลบอกว่า วิญญาณพ่อมาหานะ ก่อนที่จะออกตามหากันในวันนี้แล้วเจอศพเนี่ย
แต่นางบุญศาลบอกเมื่อคืนนี้วิญญาณในเพียงมาหาตอนนั้นเธอนอนเปิดพัดลมอยู่นะ
ลมอยู่ดีก็ดับไปเองเธอรู้เลยว่าต้องเป็นพ่อมาหาก็บอกไปว่ารู้แล้ว
จากนั้น เธอเนี่ยตรงแขนเนี่ยแบบขนลุกชันขึ้นมาเลย แล้วก็ไปเล่าให้แม่ฟัง
แม่ก็บอกว่าพ่อก็มาหาเหมือนกันเพราะได้กลิ่นเหม็นเน่าเหม็นเน่าแบบซากศพ
ก็สอดคล้องกับก่อนหน้านี้ที่แม่ได้ฝันว่าไปงานศพแล้วเห็นทุกคนเนี่ยใส่ชุดดำกันหมด
มีตัวแม่คนเดียวที่ไม่ได้ใส่ชุดดำ
ถ้าสองวันแรกที่หาคิดว่ามีชีวิตรอดแต่ว่าถ้าถ้าวันที่สามนี้ทำใจจ้ะ
เพราะว่าพ่อร่างกายไม่แข็งแรงพ่อเป็นคนกินยากินยาจิตเวทจ้ะ
เมื่อคืนนี้มีมีรู้สึกแบบแปลกเพราะนอนไม่ค่อยหลับมาเมื่อคืนนี้นอนไม่หลับเลย
แล้วทีนี้พอนอนนอนไปสักพักแกก็มาปิดพัดลม แล้วทีนี้ ตัว ตัวพี่เองก็บอกว่า
รู้แล้วถ้าเกิดพ่อวันนี้ก็ขอให้เจอร่างถ้าเกิดว่าได้ได้เจอได้เอาร่างกลับบ้านอะไรอย่างนี้นะ
ก็ขอแล้วก็ก็มีความรู้สึกว่าขนลุกนะแต่แกก็เงียบไปจ้ะ
สำหรับศพของในเพียงแพทย์โรงพยาบาลปากชมระบุว่าจากการชนสูตรเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่า สามถึงห้า วันนะครับ
คาดว่าจะเสียชีวิตตั้งแต่ หนึ่งถึงสอง วันแรกที่หลงป่า ครอบครัวได้รับศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลแล้วนะครับ
แล้วก็ชาปนกิจที่วัดท่าสำรานในวันนี้ทันทีเลยนะฮะ ครับ อืม ค่ะ